ไปดูเหตุการณ์รถบรรทุกสิบล้อบรรทุกไม้มา
ไปถูกรถเทมเลอร์ที่มีการบรรทุกขวดนะครับ

เขาเชื่อว่าเป็นพุทธคุณของเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ
นะฮะตำรวจสพลาดหลุมแก้วที่ปฐุมธานีพร้อมด้วยทางด้านของกู้ภัย
ช่วยกันนำตัวนายบุญเลี้ยงนิตนามโรธอายุ สี่สิบเจ็ด ปีออกจากบริเวณที่นั่งคนขับ
เนื่องจากว่าเท้าเขาติดอยู่ในคอนโซลของรถสิบล้อที่เขาบรรทุกไม้มาเต็มคันนะฮะ
หลังถูกรถเทลเลอร์บรรทุกขวดเป็นแก้วเนี่ยมาเต็มรถเลยจนชนแล้วก็ตกลงไปในคลองบริเวณสะพานข้ามคลองชลประทานเนี่ย
น้ำเนี่ยนะจะท่วมเขาอยู่แล้วแต่ว่า ศีรษะเขาอยู่พ้นน้ำก็ทำให้หายใจได้นะครับ
เหตุการณ์มันเกิดที่บริเวณสะพานข้ามครองชนรับประทานนะฮะหน้าหมู่บ้านฉัดไพริน
นายบุญเลี้ยงไม่มีแผลอะไรเลยครับ นอกจากรอยฟกช้ำธรรมดา แล้วก็เชื่อว่ารอดเพราะปาฏิหาริย์ของเหรียญหลวงพ่อคูณที่เขามีติดตัวเอาไว้
ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดด้วยนะฮะเอาไปติดตามฟังเสียงเขาหน่อยนะครับ
มาดีๆก็รถเขาวิ่งมาชนตูดผมครับ รถพ่วงนี้รถอะไรไม่รู้มันรถเทรลเลอร์แล้วมั้ง ผมเห็นแต่หัว รถอะไรครับมาชน อ๋อ พี่พี่กำลังอ่าขนไม้ไปไหนฮะ นี่จะไปโรงงานโรงงานกระดาษนี่ครับปทุม ครับ ที่ไหนครับปทุมเหรอ แล้วเรามาจากไหนฮะ
เนื้อตัวก็เปียกไปหมดเลยแต่ไม่มีบาดแผลอะไรเลยนะมีแค่รอยฟกช้ำ
ทีนี้ก็เลยต้องไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าขณะที่รถบรรทุกสิบล้อที่นายบุญเลี้ยงขับมาเนี่ยนะ
ชะลอจะขึ้นสะพานรถเทลเลอร์ที่ขับตามมาด้วยความเร็วเขาเบรกไม่ทันชนอย่างแรงก็เบี่ยงขวาด้วยนะ
แต่ก็แซงไม่พ้นก็เลยชนท้ายของรถของนายบุญเลี้ยงทำให้รถสิบล้อเนี่ยพลัดตกเสียหลักตกไปในคลองนะฮะ
ก็ หลังจากนี้จะมีการประสานคนขับรถทั้งสองคนไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ